คุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่ชาวบ้านไปพบศพผู้หญิงคนนึงค่ะ
อยู่ริมคูน้ำลับตาคนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แล้วสภาพศพก็คือไม่ได้ใส่กางเกงชั้นในครับ
นุ่งผ้าสโรงและผ้าสโรงถูกถกขึ้นมาด้วยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยเขาสงสัยว่าสามีใหม่หรือเปล่า
ที่เป็นช่างรับเหมาเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า
แต่สุดท้ายไม่ใช่เพราะตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว
เป็นคนขับรถสองแถวบ้านอยู่ติดกันเลย
เนี่ยค่ะพอจับตัวได้ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันทีเลยนะคะ
นี่นะคะนี่คือผู้ที่ก่อเหตุค่ะนายวิเชียรชัยเพศอายุห้าสิบสี่ปี
คนขับรถสองแถวสายนครท่าสาราถูกจับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เพราะว่าก่อเหตุอำพรางศพนะคะ อำพรางศพนางสาววันดีชำนาญพงศ์อายุห้าสิบสอง
คือเอาไปทิ้งเอาไว้ที่คูน้ำริมถนนทางเข้าหาดทรายแก้ว
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วชาวบ้านไปพบศพ
สภาพศพคือลิ้นจุกปากแล้วก็เริ่มขึ้นอืดแล้วอะค่ะ จุดแรกที่นำตัวไปทำแผนก็คือที่บ้านเช่าของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตัวนายวิเชียนสารภาพว่าตัวเองแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้เสียชีวิต เขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าก็บ้านอยู่ติดกันมานานเป็นบ้านเช่าอะนะ
ช่วงแรกตัวผู้เสียชีวิตก็ว่าจ้างให้ขับรถพาเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ก็เลยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน อาศัยจังหวะที่สามีของผู้เสียชีวิตไปทำงานก่อสร้างไม่อยู่บ้าน
แล้วก็ภรรยาของตัวเองเนี่ยไปเก็บสตอที่อำเภอศรีชน ก็เลยแอบมีความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิต
แล้วมีความสัมพันธ์กันเรื่อยมาไม่เคยถูกจับได้เลย วันเกิดเหตุ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
สามีและลูกชายของผู้เสียชีวิตไม่อยู่บ้าน ภรรยาของคนก่อเหตุก็ไม่อยู่บ้าน
ผู้ก่อเหตุบอกว่าก็เลยอาศัยจังหวะนั้นแหละแอบเข้าไปทางหลังบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตั้งใจว่าจะเข้าไปเพื่อมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแต่ปรากฏว่าระหว่างที่มีความสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย
ฝ่ายหญิงช็อก แล้วล้มไปเลย ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยปลดเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองบาท
แล้วแหวนทองคำน้ำหนักสองสลึงมาเก็บเอาไว้ แล้วก็รีบแบกศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ใส่ท้ายรถ ตั้งใจจะเอาไปทิ้งที่หมู่บ้านคีรีวงอำเภอลานสกา
แต่ระหว่างทางแวะขายแหวนทองก่อนในอำเภอเมืองได้เงินมาหนึ่งหมื่นสามพันบาท
แวะขายแหวนทองศพยังอยู่ท้ายรถอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอได้เงินมาแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุบอกว่าก็นึกสงสารฝ่ายหญิง
กลัวญาติหาไม่เจอเลยย้อนกลับไปทิ้งศพเอาไว้ที่คูน้ำ
ปากทางเข้าหาดทรายแก้วอำเภอท่าสารา แล้วหลังจากนั้นคนก่อเหตุ
ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะคุณผู้ชมทำเนียนทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อคืนตำรวจมาจับที่บ้านเช่าก็คือบ้านเช่าที่อยู่ติดกันกับบ้านของผู้เสียชีวิต
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะโอ้โหผู้ก่อเหตุเห็นตำรวจหน้าซีดเลยอะค่ะ
ตำรวจก็ตรวจค้นในบ้านเจอสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทอีกหนึ่งเส้น แล้วก็มีเงินสดอยู่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
เงินสดก็คือเงินที่เอาแหวนทองของผู้เสียชีวิตเข้าไปขายอะค่ะ แล้วก็ตอนที่ทำแผนวันนี้เนี่ย
ตัวผู้ก่อเหตุก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ทำแผนทุกขั้นตอนอย่างละเอียด
แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจเสียงสั่นเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนช่วงทำแผนกันนิดนึงค่ะ
ผม เขามาทำอะไร ให้ผมได้ อะไรกับอย่างนั้นอะ
อย่างนั้นอย่างนั้นคืออะไรอย่างนั้น
กับเขา เพศสัมพันธ์ เพศสัมพันธ์ หืม ให้เขาร่วมเพศสัมพันธ์กับเขา อืมถึง
แต่ผมก็ไม่กล้าแต่เขาก็มาล้าลมผมล้าลมผมอย่างนั้นนะครับ ยังไงต่อ
แล้วเราก็ ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาเขาก็หมดแรง แต่ อืมแล้ว
ก็จับไปครับ อะไรอะ ก็ ช็อกอะ ช็อก
ครับก็ผมก็ตกใจ คิดว่าจะเป็นยังไงดี
เดี๋ยวเมียผมมาจาก มันมาเห็นก็ลำบากใช่ไหม อืมแล้ว ครับ
ประมาณสามสิบนาที ผมก็เอามือมาทำหัวใจของเขา ครับ
มันก็ ไม่มันไม่ดิ้นเลยครับ ยกไปยกมา
มันก็ไม่มีแรงที่เขาจะตอบมา ผมไม่ได้ตั้งใจให้เขาให้ตายตรงนั้น
จากนั้นก็นำตัวไปทำแผนจุดที่เอาศพไปทิ้งคูน้ำอะนะคะ
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านญาติของผู้เสียชีวิตเขาไปดูการทำแผนด้วย ครับ
ผู้ต้องหาก็พยายามจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็พยายามจะยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
จากตรงนี้เรื่อยๆไปอีก
ทำไมถึงมาทิ้งไว้ตรงนี้อะ ผมอยากให้ ญาติของเขาและคนรู้จักมาได้เห็นครับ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

น้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เชื่อสิ่งที่ผู้ต้องหาบอกค่ะ
พี่สาวเธอรักครอบครัวไม่มีทางแอบไปมีกิ๊กแน่นอน
อันนี้เป็นการกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
แล้วที่อ้างแบบนี้เหมือนกับอ้างเพื่อที่จะเอาตัวรอด
เพราะพี่สาวของเธอตายไปแล้วไม่มีโอกาสจะมาพูดอะไร

คนไหนคนไหนคนนั้น
พี่สาวไม่เคยมีถ้ามีก็พูดมั่งเลยนะคะ สำหรับน้องน้องไม่เชื่อเลยว่าพี่สาวเป็น
คนแบบนั้นไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ สุดท้ายขอให้ ขออะไรนะ ขอให้มันให้รับเวรรับกรรมตามพี่สาว
ไปขอให้มันชดใช้ที่ กระทำกับพี่ สาว พี่สาวแกไม่เคยหาเรื่องใคร เออขอให้ชดใช้กรรมไปค่ะ ค่ะ

คุณผู้ชมคะทางผู้บังคับการตำรวจ
บอกว่าจากการชนะสูตรผู้เสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจโต
คาดว่าน่าจะเกิดจากการผลักกันไปผลักกันมา
ระหว่างผู้ต้องหากับผู้เสียชีวิต
ขณะที่กำลังจะมีเพศสัมพันธ์กัน
เพราะว่าไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายอะไร
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้เสียชีวิต
เป็นผู้ที่เริ่มก่อนชวนก่อนให้ไปมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยค่ะ
แล้วก็พยายามจะเล้าลมผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ตรงนี้มันเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ

เขาไม่มีโอกาสจะมาพูดมาชี้แจงอะไรในประเด็นนี้
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจแจ้งข้อหานายวิเชียน
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ข้อหารักทรัพย์ข้อหาปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังกันตายนี่นะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจเขาไปดูประวัติของผู้ต้องหาคนนี้เพิ่มเติม
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะเคยก่อคดีฆ่าชิงทรัพย์มาก่อน

ตอนนั้นน่ะชิงทองไปน้ำหนักสามบาท
เป็นแม่บ้านร้านหมูกระทะในพื้นที่อำเภอท่าสารา
แล้วก็เอาศพไปโยนทิ้งริมถนนสายสนามบินอุตภัวร์
ถูกตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชจับได้สิบสองมีนาคมปีห้าแปดนะคะ
ตอนนั้นผู้ต้องหาปฏิเสธแล้วสู้คดีแล้วหลุดคดีนะคะ
แล้วก็มาทำอาชีพคือขับรถสองแถวสายนครศรีธรรมราชท่าสาราเหมือนเดิม
แล้วก็มาเช่าบ้านอยู่กับภรรยาแล้วบ้านเช่าอยู่ติดกันกับบ้านของผู้เสียชีวิต
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
แต่คดีนี้เขารับสารภาพ แต่จะเป็นไปตามความจริงที่เขารับสารภาพ ใช่ค่ะ
หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องขยายผลกันต่อไปเรื่องมูล เหตุแล้ว ก็พฤติกรรมนะครับท่านผู้ชม นะ คะ